ใช่ค่ะจริงก็เตือนภัยทุกคนเลยนะคะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เราเข้าถึงกันง่ายมากขึ้น
ทำความรู้จักกันง่ายมากขึ้น

ล่าสุดนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวชาวลาวค่ะ
หน้าตาดีเลยล่ะก็ทักแชทมา
คุยกันเป็นเดือนนะคุยกันอยู่เป็นเดือน

แล้วก็นัดเจอกันปรากฏว่าเธอถูกหลอกไปข่มขืนนะคะ

สาวชาวลาวรายนี้ร้องเรียนผ่านสื่อค่ะ

รูปโปรไฟล์นี่ดูดีเลยเป็นนุ่มหล่อหน้าตาดีนะคะ

ระหว่างนั้นเนี่ย ผู้ชายก็ขอยืมเงินเธอนะ
หลายครั้งด้วยติดหนี้บ้าง
ขับรถไปชนคนอื่นบ้างต้องจ่ายค่าเสียหายบ้าง
ก็ให้ยืมให้ยืมไปกว่าหนึ่งหมื่นบาท

แต่ผู้ชายคนนี้ก็พูดจาหวานล้อม
จนเธอใจอ่อนนะคะผู้หญิงอะเนาะ

นัดเจอกันที่รีสอร์ทในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น

ก็ยอมไปเจอที่ขอนแก่นค่ะตามที่นัดไว้ยี่สิบมีนาคม
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเดี๋ยวให้พี่ชายมารับไปที่รีสอร์ทนะ
จากนั้นก็มีผู้ชายรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำดูน่ากลัวเลย
มารับเธอไปที่รีสอร์ทแล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวรอเป็นเพื่อน
ก็นั่งรอเป็นเพื่อนอยู่ในห้องเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงค่ะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าฉันนี่แหละคือนุ่มคนที่คุยกับเธอมานาน
แต่ฉันใช้รูปโปรไฟล์คนอื่นเอาไว้เล่นเกมโอ้โห
คือรูปไม่ตรงปกอะเอาง่าย ถูกต้องค่ะ
แล้วใช้กำลังบังคับขืนใจเธอสี่ครั้ง
ตั้งแต่เช้าวันพุธจนถึงบ่ายวันพฤหัสค่ะ
พยายามขัดขืนแล้วแต่สู้แรงไม่ไหวจริง
หนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่แล้วคนที่ชื่อบิ๊กไปไหน
ไม่มีหรอกเขาบอกก็พี่นี่แหละ
หนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่เอารูปคนอื่นลงทำไม
เขาบอกว่าพี่เอาลงเล่นเกมเฉย
หนูก็ว่าจะโทรหาพ่อทีนี้
แล้วเขาก็จับโทรศัพท์หนูเฟี่ยงลงพื้นแล้วก็โดดเหยียบ
แล้วหนูเอาขึ้นมาโผล่อีกครั้งหนึ่งเขาให้โผล่
แต่เวลาสนิทก็มีแบบทะเลาะกันเถียงกัน
เขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาหนูให้ได้
ซึ่งเธอบอกด้วยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยทวงเงินคืนด้วยนะ
แต่คนร้ายบอกว่าไม่มีเธอบอกพันหนึ่งก็ยังดี
จะเอาเป็นค่ารถกลับบ้านคนร้ายก็ให้เงินมา
แล้วก็พามาส่งที่บขศจากนั้นขับรถหลบหนีไป
เธอเลยอยากมาร้องเรียนผ่านสื่อค่ะแล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรบ้านไผ่
ในวันนี้นะคะมีการรวบรวมหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ภาพใบหน้าของผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ อีกหนึ่ง